ของสามีคุณโบชายาดาลิ่มเฉลิมวงนะครับ
หรือว่ารถตู้ของผู้พันแบงค์

พลทหารกำลังขับรถตู้คันนี้ไปส่งนาย
หรือว่าผู้พันแบงค์นี่แหละครับกับหลานเพื่อไปหาบ้านเพื่อน
ปรากฏว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นใต้ทางด่วนต่างระดับ

ตัดถนนบรมราชชนนานีฝั่งขาออกเขตทวีวัฒนากรุงเทพนะครับ
ชิดขอบทางด้านซ้ายริมฟุตบาท

ดับเพลิงฝ่าการจราจรที่ติดขัด

ก็ลุกไหม้รถตู้จนเสียหายทั้งคัน
แต่ว่าหลายคนเห็นเหตุการณ์แบบนี้ถามว่าคนในรถเป็นอย่างไรหรือเปล่า
คนในรถปลอดภัยทุกคน
เพราะสามารถหนีลงออกมาจากรถได้ก่อนเกิดเหตุการณ์ที่ไฟจะลุกท่วมแบบนี้นะครับ
สามีของคุณโบชยาดาดารานักแสดง
ที่นั่งมาในรถคันเกิดเหตุนี้
บอกว่ากำลังเดินทางมากับลูกและหลานรวมสี่คน
ก็กำลังจะไปหาเพื่อนย่านพุทธมนตรสายสาม
เมื่อถึงที่เกิดเหตุได้ยินเสียงดังใต้ท้องรถ
จึงบอกให้พลขับจอดรถ
ตอนนั้นเดียวกันนะพลขับเขาบอกเขาได้ยินเหมือนกัน

เหมือนรถไปสะดุดหินหรือหินมากระแทกอะไรสักอย่าง ค่ะ

จากนั้นเขารู้สึกว่ารถมันเสียการทรงตัว
ก็เลยรีบจอดเข้าริมทางนี่แหละครับ
แล้วไม่นานก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้

ไฟก็ลุกท่วมเลยลุกมาจากห้องเครื่อง
ทุกคนรีบเปิดประตูรถตู้ลงจากรถนะครับ
แล้วก็นี่แหละฮะเพลิงไหม้ทั้งคันเลยนะฮะ

ส่วนสาเหตุต้องรอเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เห็นไฟลุกท่วมแบบนี้ดูน่ากลัว
แต่ว่าโชคดีที่ปลอดภัยกับทุกคนนะ